ถ้าไม่เสมอกันจริงสิบปีคงไม่หวนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วกลับมาเนี่ยจะบอกว่าปีนี้โอ้โหอีลุงตุงนังซะเหลือเกิน
กว่าจะได้ออกหน้าออกตาคบหากันแบบ

ต้องบอกว่าเขาฝ่าฟันอุปสรรคกันมา
คุณมรสุมความรักระหว่างครอบครัวอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
โดยเฉพาะไม่ใช่อุปสรรคจากใครที่ไหน
อุปสรรคจากคุณแม่ของฝ่ายหญิงค่ะ
แต่ว่าพักหลังนะคะแฟนก็ได้เห็นภาพกันแล้วแหละ
เป็นบรรยากาศอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว
ร่วมทริปทำบุญกันทียิบเลยทีเดียว

คุณแม่ยอมให้ตัดสินใจเรื่องของความรักด้วยตัวเองแล้ว

เองก็ทำหน้าที่คอยดูแลตัวเธอแล้วก็ครอบครัว
เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองเช่นเดียวกัน

ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงทุกคน
ที่ฝันว่าอยากจะแต่งงานกับผู้ชายที่ตัวเองรักค่ะ

เขาก็เป็นคุณแม่ก็คือคุณแม่ค่ะ

เราก็ต้องฟังเลือกที่จะฟังคุณแม่บ้าง

เพราะว่าคนในครอบครัวก็ต้องคุยกัน
แม่เขาก็คนไหนดีกับลูกดูแลลูกดี
คุณแม่เขาก็ดีใจที่ให้เราอยู่ใกล้คนนั้นเลย

สบายใจแล้วก็เหมือนชีวิตมันแฮปปี้อะค่ะพี่

ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ขวัญหรือว่าพี่ก๊อฟ

แต่ว่าเวลาทุกอย่างก็จะพิสูจน์และให้คำตอบ
ทำให้เราสามคนรักและเข้าใจกัน
ถ้าเรารักใครเราก็คงอยากแต่งงานกับคนนั้นแหละ
ไม่ต้องแหวนมาหรอกคุกเข่าหนูก็ไปแล้ว
คุยกันตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วค่ะ

ไม่ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับ แต่งงาน
ไม่ใช่คือมันความ

หนูเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมสักวันหนึ่งเราก็แบบอยากใส่ชุดแต่งงาน

ฉันจะถามว่านี่คือขบวนแห่ขันหมากบ้านใคร
โหรับโหร้องกันดีเหลือเกิน
แล้วแบบขวัญให้สัมภาษณ์แบบมีความสุขมากนะ

ผู้หญิงก็อยากแต่งงานกับคนที่รักและอีกอย่างเนี่ยคุยกันไว้แล้วกับก๊อฟเนี่ย
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วผ่านมาก็ยังอยากให้เป็นคนเดิม เออเออ

รู้สึกฟินมาก รู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้
มือไปไหนไม่ถูกแล้วรู้สึกเขินอาย เดี๋ยวเรา
ก็รอลุ้นกันต่อไปคู่นี้ดิฉันคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้สูง
ตอนนี้เนี่ยหนุ่มก๊อฟเขาก็กับคุณแม่เนี่ยเขาก็โอเคละเริ่มไปรับ
ส่งเริ่มไปทำบุญด้วยกันแล้วก็เนี่ยแหละศีลเสมอกันแล้วล่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียัง